คุณผู้ชมคะดูคลิปที่คนรักสุนัขรู้สึกสะเทือนใจ
เพราะว่ามีสุนัขพิษบูสองตัวเนี่ย
มันมารุมกัดที่เป็นหมาจรจัด
แล้วคือกัดแล้วก็สะบัดด้วยเนี่ยนะคะ
บอกว่าจะให้ดำเนินคดีกับเจ้าของพิษบูทั้งสองตัว

คือสัญชาติยานมันเป็นสุนัขนักล่าอยู่แล้วไง
ดังนั้นถ้าเกิดว่ามันไปสู้กับคู่ต่อสู้เนี่ยคือเป้าหมายเดียวเลยคือเอาให้ตาย

คลิปเหตุการณ์นี้คนที่รักสุนัขเขาก็สนใจกันเยอะเลยค่ะ
กรณีที่เกิดขึ้นแล้วก็ทางกลุ่มคน
อำเภอหนองวัวซอที่อุดรธานี
แล้วก็กลุ่มได้ส่งหลักฐานคลิปวิดีโอให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจแล้ว
เพื่อให้ดำเนินคดีกับเจ้าของหมาพิษบู

ปล่อยหมาพิษบูออกเดินเล่นเป็นอิสระอย่างที่คุณผู้ชมเห็นไม่เห็นสายจูง
ไม่มีอะไรครอบปากไม่มีคนควบคุม
มาตรา สามเจ็ดเจ็ด เนี่ยระบุเอาไว้นะคะว่าผู้ใดควบคุมสัตว์ดุหรือว่าสัตว์ร้าย
ปล่อยประละเลยให้สัตว์นั้นเที่ยวไปโดยลำพัง
ในประการที่อาจทำอันตรายแก่บุคคลหรือทรัพย์
ต้องระวังโทษจำคุก
ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน หนึ่ง เดือน หรือว่าปรับไม่เกิน หนึ่งพัน บาท
ส่วนในคลิปที่เจ้าของหมาพิษบูเขาไปพูด
ขู่เจ้าของหมาที่ถูกกัดตายจนไม่กล้าไปโรงพักเนี่ย
ร้องเรียนเป็นผู้เสียหายมีการประสาน
ให้ตำรวจพิสูจน์เจตนาข้อหาทารุณกรรมสัตว์อีกกระทงหนึ่งด้วย
พอพูดถึงเรื่องพิษบูนึกถึงใคร

เขาก็ให้ข้อมูลค่ะให้ความรู้ในเรื่องนี้นะ
บอกว่าพิษบูจริงเป็นสุนัขที่เลี้ยงมาตั้งแต่โบราณแล้ว

ดังนั้นเจ้าของถ้าเกิดจะดูแล
ต้องดูแลเขาให้ดีต้องมีสายจูงต้องมีที่ครอบปาก
แล้วเวลาห้ามไม่ให้เขากัดหมาอื่น

คือเจ้าของเหมือนกับตีหลังก่อนแล้วค่อยเอาไปงัดปาก

ตอนที่ในคลิปมันมีเสียงออกมาด้วยบอกว่า

มันก็เลยทำให้รู้สึกสะเทือนใจนะคะ